เรื่องต่อไปนี้อยากจะเตือนทุกท่าน

รองเท้าเนี่ยนะครับก่อนจะใส่เคาะเคาะดูสักหน่อย
เพราะที่นี่นะไปเจอแมงป่อง
แมงป่องแล้วไปอยู่ในรองเท้านักเรียนเด็กเล็กอะ
ปกติจะเจอคังคกแมงป่องเลย
ถ้าต่อยไปหางมันต่อยไปนะเด็กด้วย

เอาดูคลิปหน่อยฮะ ค่ะ

อะ ตัวใหญ่ไม่พอสิดูหางมันพร้อมแล้ว

เกิดขึ้นวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับที่

จวบคิริขันนางสาวพวงเพชรแพรกวารีหรือครูแมท
ครูแม็กซ์อายุสี่สิบเอ็ดปีครับหยิบรองเท้านักเรียนขึ้นมา
โอ้แก้มใสลูกเอ้ยถ้าครูไม่เห็นก่อนนะ
แก้มใสสามขวบเองครับครูเอารองเท้ามาเคาะเคาะเคาะเคาะ
โอ้โหออกมาตัวเบอร์เลอร์เลยมันเป็นสัตว์มีพิษนะครับน้องครับ
ถ้ากัดเด็กนักเรียนเข้าไปนะโอ้โหอันตรายนะเคราะห์ดีนะฮะครูเห็นซะก่อน
ครูแมทเล่าบอกว่าเนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนชั้นเด็กเล็กเนี่ยมาเรียนวันเว้นวัน
ไอ้วันเกิดเหตุเด็กกินข้าวเที่ยงกันเสร็จโน่นไปเล่นกันที่สนาม
แต่แก้มใสแก้มใสกำลังนั่งใส่รองเท้าอยู่นะฮะ
อยู่ตรงนั้นสองสามนาทีนะครับก็ไม่ยอมหยิบรองเท้ามาใส่สักที
ครูเห็นผิดสังเกตผิดสังเกตก็เดินไปหาแก้มใส
แล้วน้องก็ชี้ให้ดูรองเท้าตอนแรกก็เห็นอะไรนะอะไรอยู่ในรองเท้า
เห็นตะก้ามันโผล่ออกมาตอนแรกคิดว่าปูคิดว่าปู
ถ้าคิดว่าปูไปเป็นเรื่องเลยที่ไหนได้แมงป่องครับตกใจเลยนะฮะ
มันมายังไงเนี่ยคือห้องเรียนก็เป็นอาคารชั้นเดียวครับ
แล้วห้องก็โล่งปกติคนเยอะก็ไม่เคยเจอนะครับ
จะไปเจอนู่นนะฮะตามสวนยางมีนะครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นแบบนี้เลยครูแมทว่าไงฮะ
เขาน่าจะเห็นแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วเขาก็ไม่ใส่เขาก็นั่งเฉยแล้วเขาก็ไม่เรียกครู
มันผิดสังเกตครูไงคะเพราะปกติเด็กส่วนใหญ่จะชอบลงสนามเด็กเล่น
แต่ทีนี้เขาไม่ลงเขานั่งนานเกินผิดปกติครูก็เลยเดินขึ้นมาดู
ชื่นชมนะคุณครูท่านช่างสังเกตนะ
น้องเองก็โชคดีมากด้วยนะคะบอกคุณครู
แล้วคือเคาะตั้งหลายทีกว่าจะลงมากว่าจะยอมออกมานะคะ
โชคดีจริงไม่งั้นเรื่องเศร้าเลยค่ะ ครับ